ก็จัดการแข่งขันจนได้แล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของทีมต่างที่เรามีการติดต่อไว้เนี่ย
ซึ่งต้องขอบคุณสโมสรด้วยครับที่รวมตัวกันนะครับเพื่อจัดการแข่งขันในเกมนี้
ล่าสุดเป็นแบบนี้ครับยังไงฝากทุกท่านช่วยกันแชร์ด้วยครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงสนามแล้วก็
กับชนบุรีเอฟซีที่ลีโอสเตดียมสี่กันยายนการท่าเรือ
ซี เจอกับแบงคอกยูเนเต็ดที่แพทสเตเดียม หก กันยาย
ยนเมืองทองยูเนเต็ดเจอกับชนบุรีเอฟซีเตะที่ เอส ซี จี
สเตดียมทุกคู่แข่งขันแบบปิดนะครับคุณผู้ชมดูอยู่ที่
บ้านได้เลยแล้วก็จะเริ่มคิกออฟในเวลาสี่โมงห้านาทีสี่โมง
เย็นนะครับสี่โมงห้านาทีก็เข้ารายการถ่ายละสดใน
เวลาบ่ายสามห้าสิบนาทีรับชมได้เลยนะครับทุกช่องทางของ
ที่หกช่วงกลางสัปดาห์ราชนาวีอันดับสองที่ชนะมาสี่
นัดติดนะครับก่อนเสมอเกมแรกในเกมที่แล้วที่เจอทาง
การท่าเรือพบกับแบงคอก บี ที เอส อันดับที่เจ็ดเกมนี้
ครับแบงคอกนำก่อนจากนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์นาทีที่
สิบห้า จังหวะนี้ครับจากนั้นวรการนุชละออครับมาตี
เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ราชนาวี
ครับยังไม่แพ้ใครทั้งหกนัดมีสิบสี่แต้มยังเป็นรองจาก
ฝูงส่วนแบงคอกขึ้นมาอยู่อันดับหกครับมีแปดคะแนนผล
อีกหกคู่ แคท เอฟ ซี เอาชนะสิงห์สมุทรสาครไปสองต่อหนึ่ง
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสมอกับธรรมศาสตร์สแตเลียน
สามสาม การท่าเรือเอาชนะราชภัฏเพชรบุรีไป สี่ต่อสอง
ห้องเย็นท่าข้ามชนะเกษมบัณฑิตไปสองต่อศูนย์บางกอก
ปราจีนบุรีไฮเวย์ไปสองต่อ
บี เค ซี ชนะเกมแรกในซีซั่นนี้

ส่วนสุราธานีนั้นลนไปอยู่อันดับสุดท้าย